คุณผู้ชมฮะเรื่องของการสั่งซื้อของ
แล้วก็ถูกส่งต่อทางพัสดุปรายศนีย์

ป่านนี้คนที่สั่งซื้อยังไม่ได้ของเลย
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปทวงถามในขั้นตอนไหน

เปิดเผยมาจากนายการกาญจนกิจ
ที่เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน

เขาได้ซื้อสินค้าเป็นนาฬิการูยี่ห้อ
มือนะแล้วก็สร้อยข้อมือเพชร
อินเตอร์เน็ตจากสหรัฐอเมริกา
มูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทนะครับ

โดยเขาสั่งสินค้าทั้งหมดทางอินเตอร์เน็ต
คือที่อเมริกาใช่ไหม
แล้วคุณแม่เขาอยู่อเมริกาพอดี
เขาก็เลยให้เอาสินค้าเนี่ย
ไปส่งไว้ที่บ้านแม่เขาที่อเมริกา
อย่างน้อยก็พักและถึงมือคุณแม่ก่อนก็ปลอดภัยตอนแรกแล้วแหละ
สั่งซื้อเน็ตไปส่งให้บ้านคุณแม่โอเค
คุณแม่ได้รับของเรียบร้อยแล้วปั๊บ
คุณแม่ก็ถึงจะส่งมาให้ตัวเขาที่เมืองไทย
และคุณแม่ก็จัดส่งให้ตัวเขาที่เมืองไทย นะครับ ค่ะ
จัดส่งตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์แล้วนะ
พบว่าในช่วงแรกสินค้าค้างอยู่ที่ฟอริดา
แคลิฟอร์เนียและลอสแอนเจลิสประมาณ สอง อาทิตย์
จากนั้นสินค้าถูกส่งมาจริงมาถึงไต้หวันเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์

จากนั้นนะฮะคุณการเขาก็ตรวจสอบผ่านหมายเลขแทรคกิ้ง
ก็พบว่าสินค้ามาถึงบ้านเราแล้ว

ใช่ครับแต่ว่าฉะไหนนี่เดือนมีนาคมแล้วผมยังไม่ได้รับสินค้าเลย

บอกว่าตอนนี้สินค้าของคุณเนี่ยค่ะ

ก็ส่งต่อมาที่ปรายศนีย์หลักสี่เรียบร้อยแล้ว
คุณการเขาก็เลยไปที่ปรายศนีย์หลักสี่
ไปตามหาของของเขาที่นั่นนะฮะ
นาฬิกายี่ห้อแท็กฮอยเออร์อยากจะใส่แล้ว

แต่ปรากฏพอปรายศนีย์หลักสี่ตอบมา

อ้าวแล้วถึงสุวรรณภูมิก็ถึงแล้วก็เช็คแล้ว

หลักสี่บอกพัสดุศูนย์หายไปครับท่าน

ฟังเสียงของผู้เสียหายเสียงคุณการหน่อยฮะ

มาถึงประเทศไทยแล้วตั้งแต่วันที่

แล้วมันไม่มีการเชื่อถืออย่างนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะ
เขากลัวมันกระทบไปถึงเรื่องของธุรกิจเลยนะถ้าใครต้องส่งของรับของอะไรอย่างนี้นะฮะ
คุณการบอกอีกนะครับว่าพยายามติดต่อไปยังผู้บริหารของปรายศนีย์หลักสี่
ทำให้พัสดุมันหายไป ตัวเขาเองบอกรู้สึกเสียใจที่เหตุใด ค่ะ
มีการจ่ายค่าบริการและมั่นใจในมาตรฐานความปลอดภัย
แต่ทำไมปรายศนีย์ถึงทำพัสดุศูนย์หายไปได้
โดยมั่นใจเลยนะฮะว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนรู้ส่วนเห็นทำให้พัสดุหายไปอย่างแน่นอนนะครับ
จากนั้นทีมข่าวของเราได้สอบถามกับปรายศนีย์หลักสี่
ทราบว่าทางปรายศนีย์อยู่ระหว่างการตรวจสอบและมีการชี้แจงให้ลูกค้าทราบแล้ว
ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการทำเรื่องขอสอบสวน และให้สหรัฐอเมริกาส่งเรื่องกลับมาเพื่อตรวจสอบว่าพัสดุศูนย์หายอยู่ในขั้นตอนใดกันแน่
ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบวงเล็บ
อันนี้ผมวงเล็บเองน่าจะนาน
คือการตรวจสอบคือดิฉันเคยทำพัสดุหาย
เรื่องของการตรวจสอบเนี่ยถ้าเราเป็นผู้รับเนี่ยเราตรวจสอบไม่ได้นะคะ
คนที่จะเขียนเรื่องตรวจสอบก็คือจะต้องเป็นต้นทาง
และทีนี้ต้นทางเป็นสหรัฐอเมริกา

ปรายศนีย์ก็ต้องยิงยิงไปที่คนส่งเลยค่ะ
ยิงกลับไปที่คนส่งเลยว่าใครส่ง
และให้คนส่งเขียนเรื่องสอบสวนนึกภาพสิ
นานเอาดิฉันนี่ระหว่างประเทศเนี่ยภายในประเทศเนี่ยนาน
เดี๋ยวคุณภูริพัฒน์ของเรานะไปเจาะลึกเรื่องนี้แล้วก็ตามให้อีกทีนะครับ
เพราะว่าไม่อยากให้การส่งการรับพัสดุในครั้งต่อไป
หรือว่ากับทุกคนเกิดขึ้นอีกนะครับ
ของขายของออนไลน์เขากำลังได้รับความนิยมนะต้องได้รับความเชื่อมั่นนะคะสำหรับการส่งของนะคะ